คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้าย
บริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
เอาคลิปมาโพสต์ไว้
หลังจากที่เขาเองถูกผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่รู้จักกัน
ทำร้ายร่างกายเขาเพียงเพราะว่าเขาตะโกนเตือน
ผู้ชายคนนี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์

ตัวเขาเองถูกทำร้ายร่างกายเลยนะครับ

หลังจากตัวเขาถูกทำร้ายร่างกาย
จากคนที่ไม่รู้จักจนเขาเองบาดเจ็บนะครับ

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณตีหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ในคลิปก็จะเห็นชายใส่เสื้อสีแดง

พยายามใช้หมวกกันน็อกไล่หวดชายที่ใส่เสื้อสีดำ
โดยชายเสื้อสีดำก็พยายามจะหลบ
ชูมือชูไม้เพื่อปกป้องตัวเองนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะอธิบายบางอย่าง
โดยในท้ายคลิปแม้จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้าง

แต่ชายเสื้อแดงที่ถือหมวกกันน็อกก็เหมือนจะอารมณ์ร้อนขึ้น
ต้องการที่จะเอาเรื่องชายชุดดำต่อนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้สอบถามไปยังผู้โพสต์คลิป
ทราบชื่อก็คือนายพิชิตอาชีพดีเจ
เปิดเผยครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
ภายในห้างสรรพสินค้านานาศแควร์เขตวัฒนา

ตัวเขาเองนะครับกำลังเดินไปที่ลานจอดรถ
เพื่อเดินทางกลับบ้านหลังทำงานเสร็จ

มาแบบโอ้โหเกือบจะชนเขาแล้วคุณ

ทำให้ตัวเขาก็ต้องตะโกนเตือนตะโกนว่าไป

ปรากฏว่าชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ย

แล้วก็ถืออันนี้หมวกกันน็อกลงมาด้วย

เก๋าเหรอสดเหรอ

โดยตัวคุณพิชิตก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณลำคอ
หน้าผากมีอาการบวมแล้วก็ปากแตกด้วยนะครับ

ผู้ชายคนใส่เสื้อแดงถือหมวกกันน็อก

ครั้งแรกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาห้ามปราม

สักพักครั้งที่สองชายชุดแดง
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมา

ก็มาห้ามมาแยกทั้งคู่ออกจากกัน
ครั้งที่สามชายชุดแดงก็ขี่รถจักรยานยนต์
มาอีกครั้งเพื่อที่จะหาเรื่องเขา
จังหวะนั้นตำรวจขับรถมาพอดี
ชายคนดังกล่าวจึงขับรถจักรยานยนต์

ก็แค่เป็นการตักเตือนร้องตะโกน
ให้ชายคนนี้ขี่รถด้วยความระมัดระวังเท่านั้นเอง
เพราะว่ามันเกือบจะชนเขาแล้ว
น่าจะทำให้ชายคนดังกล่าวไม่พอใจ
แล้วก็ต้องการจะหาเรื่องเขานะครับ

ลักษณะท่าทางของผู้ก่อเหตุเนี่ย

ต่อตำรวจสนลุมพินีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ